ตึกตึกโอ้ตึกตึกเสียงหัวใจเต้นแรงแรง
เพราะสิ้นเดือนก็เหมือนจะสิ้นใจใจ
เปิดเป๋าตังทีไรหลีก็ใจบอดี้เลยเชียว
เธอไม่เหมือนใครบางคนกำลังจะดวงดีขาขึ้น
ได้ฉลองประจำงวดนี้มีเฮถามดวงรู้ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟังห้าราศีของเข้าสิ้นเดือน
มีโชคมีลาภแน่นวนเดือนพฤษภาคม
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกุมหลังคาฝ้าเพดานพื้นเป็นรู
โปรดดีใจเพราะฝนตกทีไรจะได้น้ำหยดแหมะแหมะ
ไม่ใช่ละเพราะงานซ่อมแซมบ้านครั้งใหญ่จะมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึง
จะได้พบมรดกล้ำค่าที่ซ่อนไว้ดังคุ้มทรัพย์ปู่โสม
ตามช่างมาซ่อมแซมบ้านเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วหลีหมายถึงเร็วมากมากให้เรียบร้อย
จะช่วยอุดรอยรั่วด้านการเงินของชาวกุมได้ดี
ถ้าไม่มีช่างจ้างหลีไปอุดให้ก็ได้นะคิดไม่แพงอิอิอันดับสี่ราศีมีน
ถ้าช่วงนี้เห็นชาวมีนขยันเป็นพิเศษไม่ต้องแปลกใจนะเพราะคนกำลังจะรวย
ขยันทำงานอย่างแรงก็จะได้โชคลาภในงวดนี้แรงเวอร์
โชคลาภจะมาในรูปแบบกำไรทิปจากลูกค้ารายได้พิเศษแบบเกินคาด
โดยเฉพาะเชฟ พนักงานเสิร์ฟ ช่างเสริมสวย ช่างทำเล็บ หมอนวด
บริการพิถีพิถันอย่างดีก็จะได้กำไรคืนมือมาอย่างงอกงาม
ฟรุงฟริงอะอันดับสามราศีกรกฎช่วงนี้อยู่ดีๆก็มีคนที่ไม่ได้เจอกันนานทั้งเพื่อน
ทั้งญาติแวะเวียนมาหาแต่ไม่ได้มามือเปล่ามีโชคน้ำตกโชคส้มตำแฮ่
ดูลุกจางจางของหลิอะจะมีโชคลาภติดมือมาด้วยอาจจะมาในรูปแบบของฝากของขวัญของกำนันก้อนใหญ่โต
โอ้โห หลีขอด้วยได้ไหม อยู่อยู่ก็อยากสนิทชาวกรกฎ
อันดับสองราศีกันส่วนราศีนี้โชคลาภจะลอยมาพร้อมกับอากาศ
จะมีโอกาสได้บินไปโกยโชคที่มากับดวงเน้นๆเล่นเกมเสียงดวงจะมีเกณฑ์มือขึ้น
รวมถึงหน้าที่การงานที่หวังไว้ว่าอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะเลื่อนเร็ว
เหมือนขึ้นบันไดเลื่อนสมใจอยากเรียกได้ว่าเฮงไปหมดนาจา
อันดับหนึ่งราศีเมษกระเป๋าสตางค์แห้งเหี่ยวมานาน
งานนี้จะได้คืนชีพพองแน่นกลับมาเหมือนเดิม
เงินที่เคยซื้อเครื่องก็จะหมุนคลองอย่างกับเอาน้ำมันหยอดใส่
รายได้จากงานที่ทำเล่นเล่นก็ดันได้กำไรพุ่งทะยานเฉย
เงินที่เคยให้ใครหยิบยืมไปจะเรียงคิวกันมาคืนอย่างน่าประหลาดใจ
นับว่าเป็นช่วงเปิดเครื่องดูดฝุ่นเฮ้ย
ดูดเงินรับทรัพย์เข้าตัวทีเดียวเชียวแหละคะคุณ
แหมลุกเกือบจางเช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีของเข้าสิ้นเดือน
มีโชคมีลาภแน่นวน เดือนพฤษภาคม ดวงคนจะรวย
ช่วยไม่ได้ แต่ถ้ายังไม่รวย ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะ
แฮ่มุกอะไรหนีดีกว่าวันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีมีชัย I love you.